คุณผู้ชมคะดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
ที่สมุทรปราการคือชาวบ้านเนี่ยเขาก็มานั่งรอดูการแข่งเรือหางยาว
ทีนี้มานั่งอยู่บนสะพานปรากฏว่ามันเกิดเหตุ
คือสะพานตรงนี้มันถล่มลงมาค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหชาวบ้านนี่เขาตกอกตกใจกันใหญ่เลยนะคะ
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บเกือบสิบรายค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงเย็นประมาณนักสี่โมงของเมื่อวานนี้
ตำรวจสพบังเสาทงก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุสะพานถล่ม
นี่ค่ะซึ่งสะพานนี้อยู่ที่เรียบคลองหนองงูเห่า
ในพื้นที่หมู่สิบที่ตำบลศรีษะจระเข้น้อยอำเภอบางเสาธงที่สมุทรปราการ
ทีนี้ตอนเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบเนี่ยก็มีกู้ภัยมีกู้ชีพไปด้วย
จุดที่เกิดเหตุนี่เป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ
กว้างสักประมาณเมตรครึ่งยาวสิบกว่าเมตร

แล้วมันมีช่วงโค้งของสะพานที่ยาวกว่าสิบเมตร
สภาพคุณผู้ชมพังถล่มลงมาทับเรือหางยาว
เรือนี้เขาจอดรออยู่ใต้สะพาน
เรือก็เสียหายไปหลายลำเหมือนกันนะคะ
มีคนได้รับบาดเจ็บเนี่ยแปดรายโดนเศษซากสะพาน
พวกปูนเปินต่างนี่มันร่วงลงมาทับตามร่างกาย
กู้ชีพกู้ภัยก็ต้องเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
นำตัวคนเจ็บทั้งแปดรายส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดนี้นักข่าวของเราตรวจสอบไปนะคะ
คนเจ็บเนี่ยอาการก็ปลอดภัยแล้ว
ทีนี้ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลศรีษะจราเข้น้อย
ก็คือผู้ใหญ่สมบัติดำรงภูลพุทธพลายงามค่ะ

ชาวบ้านเขามานั่งดูการแข่งขันเรือเป็นจำนวนมาก
ชาวบ้านเขาก็เออเออเชียร์กันใหญ่เลยค่ะ
ทีนี้ตอนที่เชียร์เรือเนี่ยนะ

ก็เลยกระโดดดีใจอยู่บนสะพานนั้นน่ะ
ทีนี้แหละมันอาจจะเป็นสาเหตุ
ว่าสะพานแบกรับน้ำหนักไม่ไหวหรือเปล่า
ยิ่งมีคนไปกระโดดมันก็เหมือนกับขย่มบนสะพานอะ โครงสร้างมันอาจจะไม่แข็งแรงก็เลยพังถล่มลงมาทับเรือที่จอดอยู่ใต้สะพาน ครับ คือชาวบ้าน
บอกว่าช่วงนั้นนะโอ้โหเป็นการแข่งเรือหางยาวคู่สำคัญนะแมตช์ สำคัญ คู่นี้วงเงินเดิมพันใช่ โอ้โหคุณ
จำนวนเงินสูงกว่าหนึ่งล้านบาทนะฮะ
ระหว่างเรือของค่ายช่างเอกแล้วก็เรือของช่างวุฒิ

แล้วก็จังหวะนั้นเป็นวินาทีที่
คู่แข่งขันคู่สุดท้ายระหว่างเรือของช่างเอกและเรือของช่างวุฒิ
ช่วงที่กำลังจะแซงกันเข้าเส้นชัย
ใช่ค่ะช่วงที่เรือของช่างเอกแซงเข้าเส้นชัย
คนเขาเชียร์กันไงก็เลยเฮกันใหญ่ค่ะ
ส่งเสียงดีใจกระโดดโลดเต้นกันอยู่บนสะพานนั้นน่ะ

ทำให้สะพานมันพังถล่มลงมา
โอ้โหชาวบ้านเอ่ยเรือเอ่ยที่จอดอยู่ใต้สะพานนี่

ชาวบ้านเองก็ถูกพวกแผ่นปูนที่แบบถล่มลงมา

ซึ่งส่วนใหญ่คนเจ็บจะอยู่ในเรือใต้สะพาน
แล้วตอนแรกนะคุณสืบสกุลมีชาวบ้านเขาตะโกนมาบอกแล้วด้วยแหละ

เพราะหลังจากที่สิ้นเสียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะคะ
สะพานมันก็พังถล่มลงมาในคลองหมดแล้ว
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกวรวุฒิปานขาว

เขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แล้วก็ให้ทางอบตส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
หาสาเหตุด้วยว่าไอ้ที่มันพังถล่มลงมาเนี่ย

แล้วก็จะดำเนินการซ่อมแซมสะพานที่มันชำรุดเสียหาย
ส่วนเรื่องของการแข่งขันเรือหางยาว

ว่ามีการขออนุญาตกับทางจังหวัดหรือเปล่า
เขาก็จะเรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยค่ะ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ทางนายกอบตศีรษะจราเข้น้อยคือนายพยนต์เอี่ยมสะอาด
บอกว่าตอนนี้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองช่างลงพื้นที่

พร้อมทั้งเอาแผ่นเหล็กไปปิดกั้นสะพาน
ว่าห้ามใช้สะพานชั่วคราว
แล้วก็ให้ใช้เรือสัญจรผ่านจุดที่เกิดเหตุแทนนะคะ